เหตุการณ์นี้ค่ะที่ฉะเชิงเทรามีผู้ชายคนนึงค่ะพยายามที่จะไปขโมยเงินจากตู้เติมน้ำมัน แล้วมีฝรั่งที่อยู่แถวนั้นเขาเห็นเหตุการณ์ ก็เลยเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปพอคนร้ายเห็นว่าฝรั่งถ่ายคลิปโมโหเขาเอามีดดาบไปไล่ฟันฝรั่งเขาใหญ่เลยหลังจากนั้นก็ขึครับ อืม้นรถขับรถหนีตำรวจไล่ตามขับรถชน
ตำรวจเลยนะลงจากรถจะกระโดดหนีลงน้ำสุดท้ายโดนจับเอาไว้ได้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะช่วงที่คนร้ายคนนี้กำลังเอามีดดาบไล่ฟันฝรั่งอยู่เลยอะค่ะ

คือก่อนหน้านี้ตัวนายมนัสไปขโมยเงินในตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญหน้าห้องเช่า บ้านสวนจิตรักษ์หมู่สิบสองที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา แล้วคุณมะนาวชายชาวต่างชาติคนนี้มาเห็นก็เอามือถือมาถ่ายคลิป
พอมณัฐเห็นว่าตัวเองโดนถ่ายคลิปโมโหมาทำร้ายคุณมะนาวเขานี่นะคะก็เอามีดฟันอยู่หลายครั้งเห็นไหมสุนัขก็ไล่เห่าเนี่ยค่ะชาวบ้านก็เริ่มออกมาในมณัฐคนร้ายก็ขึ้นรถแล้วก็ขับรถหนีไปเป็นรถมิซูบิชิสีเทาทะเบียนกไก่บใบไม้๕๕๖๔ฉะเชิงเศร้านะคะ
รถหนีไปหนีไปได้ไม่ไกลนะตำรวจสองโรงพักเลย
สพเมืองฉะเชิงเซา สพบางน้ำเปรี้ยว
ร่วมกันสกัดจับเอาไว้ได้นี่นะคะ ในซอยถนนวัดบางสาย ครับ
เชื่อมตัวพื้นที่อำเภอบังน้ำเปรี้ยว ในมณัฐเนี่ย
เหมือนกับเขาขับรถชนตำรวจเลยนะนี่นะคะจนรถตัวเองอะหมุน
วิ่งลงไปในบ่อน้ำข้างทางโดนจับเห็นไหมคะสภาพมันเป็นอย่างนี้
ตัวเปียกปอนไปหมด มีมีดเป็นคล้ายคล้ายกับมีดสามุไร
คุณผู้ชมยาวเมตรหนึ่งมีมีดทำครัวด้วยนะคะ
มีอุปกรณ์เสพยาเสพติดด้วยนะคะนี่ค่ะโดนจับมีมีดสามุไร
มีมีดทำครัวมีอุปกรณ์เสพยาแล้วอาการของเขานะ
หนึ่งคือตัวเปียกปอนเพราะว่ากระโดดหนีลงน้ำใช่ไหมคะ
สองคือมึนงงพูดจาวนไปวนมา เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายชายชาวต่างชาติอะไรเลย
ครับเขาบอกว่าเขาขับรถหนีเพราะเขามีอุปกรณ์เสพยาเสพติดแค่นั้นเองอืม
แล้วทำไมต้องไปทำร้ายเขาอะครับ ไม่ได้ไปทำร้าย แล้วทำไมเขามีบาดแผล
เขาบอกว่าเราเอามีดไปฟันเขาอะ ไม่รู้ แล้วเราคือจะกลับบ้าน
แล้วเราหนีทำไมถ้าเราไม่ได้ทำร้ายเขาเราหนีทำไมครับ
มีอุปกรณ์ครับ ฮะอุปกรณ์คือเสพ ผมที่ผมจะเข้าไปซื้อบุหรี่ อ๋อ
แล้วทำไมเราต้องหนีเจ้าที่ตำรวจครับถึงต้องกระโดดลงลงน้ำหนี
มีอุปกรณ์ อุปกรณ์ อุปกรณ์คืออะไร
อุปกรณ์เกษตรเหรอ ตำรวจก็ควบคุมตัวนายมนัสไปสภ.บางน้ำเปรี้ยวนะคะ
แจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์เพราะว่าขับรถชนรถตำรวจด้วย
แล้วก็ควบคุมตัวไปที่สพเมืองฉะเชิงเซาอีกพื้นที่หนึ่ง
เป็นข้อหารักทรัพย์และทำร้ายร่างกายนะคะ
ทีนี้ค่ะตัวชายชาวต่างชาตินะคะที่ชื่อว่าคุณมะนาวอะค่ะเป็นชาวสก๊อตแลนด์เนี่ยนะ
นี่ค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าสองวันก่อน
นายมณัฐเนี่ยเคยมาขโมยเงินตู้น้ำมันหยอดเหรียญมาแล้วรอบหนึ่ง
เขาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดจำรถได้
คือรถเนี่ยกระโปรงหน้ารถสีดำแล้วก็ลักษณะมันจำได้อะ
พอเห็นมาอีกรอบนึงก็เลยไปถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
นายมณัฐไม่พอใจวิ่งเข้ามาแย่งมือถือแล้วก็เครื่องลงไปในน้ำ
แล้วก็เอามีดมาไล่ฟันเขาเขาก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
เขาก็เจ็บนะเห็นสภาพเขาไหมคะฝรั่งคนนี้
ก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
แขนเนี่ยมีแผลเยอะเลย แขนขวาหักเลยนะ โอ้โห
กระดูกข้อมือแตกเลยนะคะสองข้างกระดูกข้อมือแตก
One, two.
นี่ฮะถูกฟันไม่ยั้งเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับผู้ดูแลหอพักนะครับ ผู้ดูแลหอพักเนี่ย
บอกว่าคุณมะนาวมาอยู่ที่เมืองไทยได้สองปีแล้วนะครับ
เป็นคนอัธยาศัยดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น
ช่วยดูแลห้องเช่าด้วยตอนเกิดเหตุเนี่ย
กำลังกลับมาเห็นนายมณัฐแล้ว
กำลังทำร้ายคุณมะนาวอยู่นะก็ตะโกนให้เพื่อนบ้านมาช่วยกัน
นายมณัฐเนี่ย พยายามวิ่งไล่ฟันรอบรถด้วยนะครับ
พอเริ่มมีคนมาก็ขึ้นรถแล้วก็หนีไปนะจากนั้นชาวบ้านก็พาคุณมะนาวไปหาหมอนะครับ
ซึ่งตัวของนายมณัฐคนก่อเหตุเนี่ยมาก่อเหตุที่นี่สองครั้งแล้วนะครับ
แต่ว่าไม่ได้เงินในตู้ไปนะฮะ เห็นเขาเหมือนเขาตีกันอยู่ข้างหน้าบ้านทะเลาะแล้วเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยแล้ว

ก็วิ่งวิ่งเข้าไปในในบ้านตรงหน้ารั้วบ้านหนูอะอ่า
เขาก็ร้อง police police อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยวิ่งออกมาวิ่งออกมาแบบ
จะเปิดรั้วให้ให้มะนาวเข้าไปเพราะมะนาวโดนตีแล้ว
โดนตีเขาตามเข้าไปตีในบ้านอ่าแล้วแล้วหนูก็พอหนูจะเปิดรั้
หนูก็ร้องตะโกนบอกว่าเออพี่แบบมีอะไรอะไรอย่างนี้
ใจเย็นค่อยค่อยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็ร้อง
ร้องบอกเขาแต่เขาไม่ฟัง วันนี้ผู้ดูแลหอพักก็เลยเอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ไปที่สพเมืองฉะเชิงเซานะครับ ไปแจ้งความนะฮะ ค่ะ
ให้ดำเนินคดีกับนายมณัฐนะครับที่มาก่อเหตุนะฮะ ชิงทรัพย์
ทำให้ทรัพย์สินเสียหายคุณมะนาวก็มาด้วย คุณมะนาวนี่แจ้งข้อหาพยายามฆ่าเลยนะฮะ
โอ้โหเพราะว่าตามภาพก็ถือว่าอุกอาจมากนะนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
หลักฐานต่างต่างก็มีเรียบร้อยนะครับแต่ตัวนายมณัฐเองตอนนี้ก็ถูกสพบางน้ำเปรี้ยวเนี่ย
ตอนนี้ก็ต้องอายัดตัวไปดำเนินคดีด้วยนะครับมีคดีทำให้ทรัพย์สินเสียหายอยู่ที่นั่น
เสพยาเสพติดด้วยนะสพเมืองฉะเชิงเซาก็มีคดีอีก ใช่ค่ะ
นี่นะฮะนายมณัฐนี่โอ้โหประวัตินี่ครับท่านผู้ชมครับ
โชคโชน นอกจากคดีในสองพื้นที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาเรียกว่าเสือหนวดนะ
ฉายาคือเสือหนวดนะครับเคยติดคุกคดีปล้นทรัพย์มาสองครั้ง
เพิ่งพ้นโทษมาไม่นานเช้าวันที่สี่เนี่ย เพิ่งไปเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทสาขาวังตะเคียน
แล้วไม่จ่ายเงิน สองวันก่อนเคยมาขโมยเงินในปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญที่หอพักที่เกิดเหตุแล้ว
เมื่อคืนนี้มาอีกนะแต่ก็ไม่ได้เงินเมื่อคืนนี้ก็คุณมะนาวมาเจอก่อนอืม
จะถ่ายคลิปเป็นหลักฐานโอ้โหมันไล่ฟันซะ โอ้โหเสือหนวดนี่ ใช่ค่ะ อื
โชคโชนเหลือเกินนะฮะก่อเหตุนะครับ